คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้สดร้อนช่วงสายวันนี้ที่อยุธยาค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าหัวจะปวดเพื่อนของหลานชาย

เคยดูแลเลี้ยงดูให้มาอยู่ที่บ้านแต่หลังนิสัยไม่ดีไม่ให้มาแล้ว
กลายเป็นว่าแอบเข้ามามาอยู่ในบ้านมานอนบนเตียงมาเปิดแอร์แบบสบายใจเลย

ทำบ้านเขาพังด้วยค่ะพอเจ้าของบ้านไปถึงกระโดดหน้าต่างหนี
แล้วของในบ้านเขาเละหมดเลยอะทำเหมือนบ้านตัวเองอะ
เนี่ยงัดงัดล็อกกุญแจอะไรแบบโอ้โห นี่

บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลคลองสวนพลูที่อำเภอเมือง

เก้า ก็ยืนรอให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่หน้าบ้าน
ประตูบ้านที่เป็นไม้ถูกรื้อเป็นรูโหว
กุญแจเมื่อกี้ที่แบบเหมือนเขาไปทำอะไรกับตัวกุญแจใช่ไหม

เปิดแอร์ในบ้านทิ้งไว้สบาย

ที่นอนยับยู่ยี่เหมือนไปนอนเล่นอย่างสบายใจ
และที่เจ้าของบ้านรับไม่ได้เลย
ปัสสาวะใส่ไว้ในแก้วน้ำแบบเต็มแก้วเลย

กระโดดหนีออกหลังบ้านโน่น
ตัวเจ้าของบ้านบอกตกใจมากจริงคือ

ส่วนใหญ่บ้านหลังนี้หลานชายจะมาอยู่
แล้วคนที่แอบเข้ามาเป็นเพื่อนของหลานชาย
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าเด็กชายเติ้ลก็แล้วกัน

ก่อนหน้านี้หลานเคยพามาเที่ยวบ้าน
เคยมาอยู่มากินมานอนก็เลี้ยงเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลยนะ
ให้ช่วยขายของให้เงินใช้
แต่หลังเริ่มนิสัยไม่ดีชอบขโมยของ

แต่พอไม่ให้เข้าเหมือนดื้อหรือโกรธหรือยังไงไม่รู้

แอบมาตลอดเลยวันไหนไม่มีใครอยู่แอบเข้ามางัดกุญแจ

เจ้าของบ้านบอกเปลี่ยนกุญแจบ่อยมากแต่โดนงัดทุกที
เนี่ยล่าสุดวันนี้เลยเพื่อนบ้านมาบอกโดนอีกแล้วนะ
งัดอีกแล้วนะประตูพังเลยนะคะ
คือเจ้าของบ้านบอกรับไม่ได้กับเด็กที่มีนิสัยแบบนี้
ทำไมต้องมาทำกันแบบนี้ก็เคยดูแลเคยอะไรกัน
แล้วทำไมนิสัยไม่ดีขนาดนี้

มันไปงัดบ้านนอนสองวันแล้ว
เราก็ไม่ว่าแต่เมื่อคืนเกินไปเอาคุณชุด
ผู้ชายคนนี้ให้มาคุยกันหน่อยซิว่าจะเอายังไงกันดีอายุเพิ่งสิบสามเองนะเด็กคนนี้ค่ะ อืม แสบจริง ทุกผู้ชมครับ